ทุกผู้ชมครับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยได้ยินข่าวแล้วคนไทยก็เป็นห่วง

สมาคมวอลเล็บบอลก็ต้องแก้ปัญหาว่าจะเอายังไงดี
วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ โดยคุณสมพรใช้บางอย่างเป็นนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
วันนี้แถลงข่าวเรื่องนักวอเล็กบอลหญิงของไทยเนี่ยติดเชื้อโควิดนะครับ
แถลงร่วมกับทางฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของสมาคมวอลเล็บบอลด้วยนะครับ
แล้วเราก็เดินทางมาต่อสนามที่สองแข่งที่ฟิลิปปินส
จะแข่งเนี่ยก็คือแข่งมาสิบสี่จะแข่งถึงสิบเก้ามิถุนายน
ก่อนการแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่สองตรงนี้ที่จะแข่งเนี่ยสนามที่สองเนี่ย
เราแข่งเจอกับแคนาดาไปแล้วนะที่ชนะไปสามต่อศูนย์เซตเนี่ย
ตอนที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับมีปียนุษย์แป้นน้อยโอ้โหนี่ลิเบโลด้วยนะฮะตัวสำคัญเลย
สุพัตราภัยโรธวัชริยานวลแจ่มและสุทัศตาเชื้อวูหลิมนะครับ
ฝ่ายจัดก็ต้องตรวจทุกคนเพิ่มเติมในทีมยังไม่มีใครพบเชื้อนะฮะ
เราก็ต้องมีการส่งนักกีฬาชุดใหม่เข้ามาเพิ่มมาอีกสี่คนนะฮะ
แล้วก็พอระหว่างการแข่งขันเนี่ยสิบเก้ามิถุนายนที่จะแข่งไปถึงวันนั้นเนี่ยนะฮะ
หลังจากจบเกมที่เราชนะแคนาดาไปสามต่อศูนย์เซต นักกีฬาเรามีการไม่สบายเพิ่มอีก
คือศาสิภาจันทวิสูตรนัทธนิชาใจแสนทิชากรบุญเลิศและหัทยาบำรุงสุข
คือวันที่ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยค่ะ ตรวจพบว่าติดเชื้อ สี่ คน ครับ
มิถุนายนตรวจพบว่าติดเชื้ออีกสี่คนรวมเป็นแปดคน
กลุ่มนี้คือที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ

ยังไม่ติดที่ขึ้นอยู่หน้าจอคือยังไม่ติด

เราก็ต้องส่งไปเพิ่มตอนนี้ทางสมาคมวอเล็กบอลของไทย
กำลังประสานกับสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
เพื่อขอเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
ให้นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงของไทยเนี่ย

ส่งไปทำการแข่งขันเพิ่ม
นะก็แทนกลุ่มที่ติดโควิด
เดี๋ยวกำลังรออยู่ว่าจะอนุมัติหรือไม่อย่างไร

แต่เดี๋ยวเรากำลังกำลังจะมีแมทแข่งในอีกเนี่ย

ทีนี้ก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
เมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะตอนนั้นเนี่ย
นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงของไทยเนี่ย

ติดโควิดตอนนั้นยกแคมป์เลยนะ
เราต้องส่งนักกีฬารุ่นเก่าของเราเนี่ย

ออนอุมาเนี่ยนุสราเนี่ย
ส่งไปแข่งตอนนั้นไปช่วยชาติกันรับใช้ชาติกัน
พอมีตรงนี้เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเราติดแปดคน
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีเราถามไปยังออนอุมาสิทธิลักษณ์นะฮะ
หนึ่งในนักตบเจ็ดเซียนของไทยนะครับ
ว่าเออเป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปช่วยชาติอีกครั้งหนึ่ง

อนอุมาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะรอบนี้
เพราะคิดว่าน้องน่าจะหายทัน

แล้วสมัยนี้โควิดไม่รุนแรงเหมือนตอนนั้น
รักษาไม่กี่วันน่าจะหายคิดว่าคงไม่ต้องถึงแบบเจ็ดเซียนไป
แต่ถ้าจะไปจริงเนี่ยนะถามว่าเจ็ดเซียนตอนนี้
ใครน่าจะไปไหวได้บ้างเนี่ย
ออนุมาบอกว่ามีนุสลาต้อมคำเนี่ยอันนี้ไปไหวแน่
ปลื้มจิตถิ่นขาวอันนี้พร้อมแน่
แต่ตัวของออนุมาบอกไม่พร้อม
เพราะเพิ่งไปผ่าตัดข้อเท้ามาเพิ่งกระโดดได้เอง
ออนช็อกตั้งแต่รู้ว่าคนสองคนแล้วล่ะ ก็รู้สึกมันมันรู้สึกว่า
รู้สึกว่าการแข่งขันกลัวมันจะเฟลล์อะ
เพราะว่าพอสภาพจิตใจแล้วพอติดคนสองคนอย่างนี้
มันเป็นการแพร่เชื้อแล้วก็น้องอยู่ด้วยกัน

มันก็ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงลำบากอะ

เพราะว่าไม่ใช่เราประมาทนะทุกคนดูแลตัวเองกันดีมาก
แต่มันด้วยนอกการเดินทางอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากฝากเป็นกำลังใจให้น้องให้สตาร์ฟโค้ดทุกคนเลยค่ะ

ออนคิดว่าคนไทยทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่แล้ว
ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเรา
เราก็ยังฝึกซ้อมตามโปรแกรมอยู่นะฮะ

พรุ่งนี้เราจะพบกับโปแลนด์ สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ค่ะถามว่าทำไมถึงติดโควิด๑๙

คืออาจจะเรื่องของการเดินทางตอนต่อเครื่องรอนานมาก

ใช่สองก็คือถ่ายรูปกับแฟนด้วยค่ะ
คือสงสัยว่าเอ๊ะไม่แน่ใจแมชอุ่นเครื่อง